เรื่องลอตเตอรี่เจ้าปัญหาต่างกันหน่อย
นะครับเอาลอตเตอรี่สามสิบล้านที่กาญจนบุรี
คู่กรณีระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนกันก่อนนะครับ
หนึ่งในผู้ที่ออกมาให้ปากคำกับตำรวจ
บุรีบอกว่าเคยเห็นหมวดจรูนเก็บลอตเตอรี่แล้วตะโกนว่าใครทำหล่นหายอะไรแบบนี้
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นฝั่งใครทั้งสิ้นนะครับ
แต่ล่าสุดพอเปิดเผยตัวตนใบหน้าอะไรออกมาเนี่ย
ปรากฏว่าหมวดจรูนนะครับ ได้บอกว่าจะไปแจ้งข้อกล่าวหากับในแผนนะครับ
ในข้อหาให้ข้อมูลอันเป็นเท็จจากการที่บอกกับสื่อมวลชนว่าได้ยินเสียงคนตะโกนว่าลอตเตอรี่ใครหล่นหาย
หันไปมองเห็นว่าเป็นคนหน้าคล้ายหมวดจรูนถือลอตเตอรี่อยู่
ซึ่งหมวดจรูนยืนยันว่าซื้อลอตเตอรี่มาจริงและไม่ได้ตะโกนแบบนั้น
ที่สำคัญยังเปิดเผยว่าพอเห็นข่าวในแผนที่ตอนแรกตอนที่ออกมาเปิดเผยใหม่เนี่ยไม่เปิดเผยหน้าใช่ไหม ค่ะ
แต่ว่าพอเขาออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมเห็นหน้าตาแล้วเนี่ยบอกว่านี่จำได้เลย
ในแผนนี่คือคนขับรถพาผู้จัดการแบงค์ที่ตนฝากเงินรางวัลที่หนึ่งมาที่บ้าน
เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเพื่อมาให้คำปรึกษาในการติดต่อกับทนายความอะไรด้วย
เพราะตอนนั้นเพิ่งเกิดเรื่องขึ้นตนก็ยังไม่มีทนายความ
เพราะฉะนั้นในแผนเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อะไรต่างที่เกิดขึ้น
แล้วมาพูดว่าตนทำลอตเตอรี่ไปเก็บได้อย่างนี้ได้ยังไง
ไม่จริงผมซื้อมากับมือเนี่ยเรื่องอย่างนั้นมันจะเกิด
ที่หนึ่งธันวา ตอนแรกตอนแรกเราเห็นหน้าออกสื่อเนี่ยเราจำจำเขาได้ไหม จำไม่ได้เพราะเขาใส่แมสแล้วก็
ได้เห็นหน้าเออถึงได้เห็นหน้าเต็มเต็มถึงได้จำหน้าอ้าวเคยมาเคยมาบ้านเราอะ เออ
มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับคนขับรถมา อืม อืม
คือเขาบอกก่อนหน้านี้ว่าเขาไม่รู้จักกับ เออ
เขาบอกว่าไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็มาปรึกษากันว่าหาทนาย
เพราะตอนนั้นเรายังไม่มีทนายเขาก็มาปรึกษาว่าทำยังไงเราถึงจะติดต่อกับทนายสิทธาได้

วันนั้นในแผนได้ลงมาคุยด้วยไหมครับ

ก็คือแสดงว่าในแผนก็จะรู้เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นทุกอย่างตั้งแต่วัน ใช่ใช่

ล่าสุดหมวดจรูนบอกว่าไปพบตำรวจกองปราบนะฮะ
แล้วก็ได้แจ้งความในแผนเรื่องให้ข้อมูลเท็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนเจ๊พัดนะฮะก็ถูกออกหมายเรียกนะครับ
ก็จะไปพบตำรวจสิบหกมีนาคมนะครับ
ครูปรีชาก็ถูกออกหมายเรียกเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไปสนับสนุนเจ้าหน้าที่
กระทำความผิดเนี่ยเจ๊บ้าบินด้วยจะไปวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับ
ในส่วนของในแผนก็เดินหน้าร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
ก่อนหน้านี้ไปกรรมการสิทธิ์ไปร้องนายกวันนี้ไปร้องสภาธนายความ
บอกว่ามีทนายความคนนึงไปออกรายการโทรทัศน์
พาดพิงถึงตัวเองพูดพาดพิงถึงที่ทำงานถึงเพื่อนร่วมงานจนถึงขั้นต้องออกจากงาน
เนี่ยค่ะก็เลยไปร้องเรื่องนี้ลองฟังเสียงในแผนดูนะคะ
กดดันมากแม้กระทั่งเรื่องงานเรื่องอะไรทุกอย่างโดนโดนมีปัญหาหมดเลยครับ โดยจริงๆผมก็ออกมาแค่เป็นพยานฮะ จนถึงณตอนนี้เราได้
รับผลกระทบยังไงบ้างคะ เยอะบอกตรงมาเยอะไม่งั้นผมไม่มา ยังมีกระแสข่าวว่าเราถูกออกจากงานอัน
นี้จริงไหมคะ ก็ แน่นอนครับ มีผลแน่ แต่ตอนนี้คือยังทำงานอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ได้ทำ
ในแผนก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้บอกว่าถูกตำรวจคมคู่ให้รับสารภาพหรือกลับคำให้การ
แค่บอกว่าตำรวจแนะนำให้สารภาพเท่านั้นค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นพยานของฝั่งใคร
ไม่ได้รู้จักกับใครเป็นการส่วนตัวเลย
ทีนี้ทางผู้รับเรื่องนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องส่งเรื่องให้คณะกรรมการมารยาทสอบสวน
ถ้าพบว่าทนายความคนนั้นมีความผิดจริงก็จะมีโทษสามสถาน
ภาคทันห้ามเป็นทนายความ

เพิกถอนใบอนุญาตทนายความค่ะ
ฟ้าเดินทางมาด้วยนะคะนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัย
ก็บอกว่าเป็นคนบ้านเดียวกันกับในแผน
รู้จักกันมาสามวันแล้วก็ขอเบอร์มาตอนที่ไปเจอในแผนที่ศาลก็ติดต่อกัน
ก็ถอนตัวจากการเป็นพยานฝั่งครูปรีชาแล้วก็ไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวอะไร
เรื่องคดีก็ไม่หนักใจก็ขอให้ว่ากันไปตามกฎหมาย
แล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลค่ะ